สวัสดีครับกลางสัปดาห์แล้วนะครับอีกไม่กี่วันก็จะได้ถึงช่วงเทศกาลที่หยุดยาวหลายคนแน่นอนนะครับ
วางแผนจะเดินทางท่องเที่ยวกับภูมิลำเนาไปฉลองเทศกาลสงครานกันตามจุดต่างๆทั่วประเทศ
ช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อนหน่อยนะครับแต่ว่าช่วงสงการอย่างที่ได้มีการคาดการณ์ว่าจะมีกลุ่มฝนเข้ามาปกคลุมหลายพื้นที่ในประเทศไทย
ดังนั้นเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับจากตอนนี้ไปจนถึงช่วงสุดสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับจะเกิดอะไรขึ้นสถานการณ์ฝนจุดไหนต้องระวังเป็นพิเศษ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยนะครับปัจจัยหลักๆที่เข้ามามีบทบาทก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ
หย่อมนี้เนี่ยนะครับมาก่อตัวในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือซึ่งทำให้จุดดังกล่าวเนี่ยนะครับอากาศค่อนข้างนิ่งนะครับ
สถานการณ์หมอกควันจึงไม่มีการระบายไปจุดอื่นนะครับแล้วก็อากาศก็จะร้อนขึ้นเรื่อยนะครับ
แตะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสหลังจากนี้มีโอกาสไปแตะถึง สี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ
ซึ่งแน่นอนครับส่งผลต่อสุขภาพร่างกายจะวางแผนทำกิจกรรมต่างก็ดูเรื่องของแสงแดด
แล้วก็ดูเรื่องของการถ่ายเทสภาพอากาศในร่างกายด้วยนะครับ
ส่วนนี้ครับภาคอีสานครับก็ค่อยไต่ระดับขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
หลังจากนี้ภาคอีสานก็คาดการณ์ว่าจะค่อยไต่ไปถึงสี่สิบองศานะครับ
หลังจากนั้นครับจะมีเรื่องของความเย็นอย่างที่ได้คาดการณ์เอาไว้นะครับ
นี่คือลักษณะอากาศเย็นตอนนี้สีฟ้าจะสังเกตว่าอยู่ค่อนข้างไกลนะครับ
ส่วนตอนบนตรงนี้โล่งเลยนะครับก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ไม่มีอากาศเย็นเข้ามา
มีบทบาทกับเมืองไทยของเรามากนักแต่ว่าถ้าหากเราดูการคาดการณ์นะครับ
จะสังเกตว่าสีฟ้าจะค่อยเคลื่อนที่มาทางฝั่งตะวันออกนะครับ
ประเทศจีนแล้วก็ค่อยมีการเคลื่อนที่ลงมาในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของเวียดนาม
การที่เคลื่อนที่ลงมาเนี่ยนะครับก็จะมีบทบาทสำคัญครับ
ในการนำเอาความเย็นแล้วก็มาเจอกับความชื้นที่ปกคลุมในเมืองไทยของเรา
ช่วงนี้แหละครับคือช่วงก่อนเข้าสงการนะครับช่วงประมาณวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง
ก็จะทำให้ลักษณะอากาศในประเทศไทยโดยเฉพาะภาคอีสานนะครับเป็นจุดแรกที่เกิดการปะทะ
ช่วงแรกก็จะมีลักษณะของความแปรปวนสภาพอากาศเกิดขึ้น
นี่คือการคาดการณ์ลักษณะการก่อตัวของฝนนะครับที่จะมีบทบาท
สังเกตว่าในระยะนี้ฝนค่อนข้างโล่งเลยทีเดียวนะครับในประเทศไทยนะครับ
อากาศก็จะค่อยร้อนขึ้นเรื่อยนะครับ
ส่วนนี้ครับเป็นกลุ่มฝนที่จะค่อยเริ่มเข้ามานะครับ
สังเกตว่าจะค่อยมาจากบริเวณทางฝั่งอีสานนะครับ
แล้วก็ค่อยมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อนนะครับ
แล้วก็ภาคกลางและหลังจากนั้นครับก็จะมีการปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
แล้วก็ภาคเหนือฝั่งที่ติดกับลาวฝั่งที่ติดกับพม่าฝนอาจจะตกน้อยหน่อย
ดังนั้นจึงเป็นพื้นที่ที่ยังคงต้องทนกับสถานการณ์หมอกควันนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญครับอากาศก็ยังคงร้อนระอุอยู่นะครับ
ส่วนนี้ครับเป็นการคาดการณ์ฝนฟ้าขนองครับ
จุดที่มีฟ้าผ่าฟ้าร้องมีโอกาสเกิดลมกระโชคแรง
ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็จะเป็นในบริเวณพื้นที่แถบอีสานนะครับ
จุดที่มีความชื้นเข้ามาสะสมเยอะแล้วก็มีจุดที่มีอากาศเย็นเข้ามาปะทะนะครับ
ดังนั้นจุดบริเวณดังกล่าวครับพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างนะครับ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับตอนบนแล้วก็ตอนกลาง
ก็ต้องระวังเรื่องของความรุนแรงสภาพอากาศที่อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ในระยะนี้
นี่คือการคาดการณ์สภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ